กรณีบรรยากาศงานศพเนี่ยนะคะ
วันนี้เนี่ยนายนาราธรหรือว่าจอร์จเนี่ย
ก็ไปนะก็ไปที่งานศพนะคะ
แต่ว่าทางครอบครัวก็บอกว่าไม่ค่อยชอบใจ

ดูแล้วยังไม่จริงใจเท่าที่ควรนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเรามีรายงานมานะคุณผู้ชม

รายงานสดจากวัดสุนทราราคะนะคะ ติดตามพร้อมกันค่ะ การเดินทางเข้ามากราบขอขมาศพคุณตาซาเล้งของผู้ต้องหาในวัน
นี้นะคะสร้างความไม่พอใจให้กับครอบครัวมณีพันธ์ค่ะหลังผู้ต้องหานั้นไม่ยอมเจรจาเรื่องของเงินชดเชยที่เหลือนะคะรวมทั้งขอเลื่อนการ
บวชค่ะจากเดิมที่สัญญาไว้นะคะว่าจะต้องการบวชให้กับคุณตาเป็นเวลาสี่วันนะคะจากนี้ก็ขอบวชเพียงแค่วันชาปนกิจวันสุดท้ายเพียงวันเดียวค่ะ บรรยากาศพิธีสวดพระอภิธรรมศพ
จรูนมณีพันธ์หรือคุณตาซาเล้งวัยแปดสิบสองปี
ภายในวัดสุนทารามหรือว่าวัดห่อหมก

คืนที่สองเป็นไปอย่างโศกเศร้าค่ะ

ร่วมแสดงความไว้อะไรเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ

นายนาราธรโสติยังหรือว่าจอร์ด
คู่กรณีที่ก่อเหตุทำร้ายร่างกายคุณตา
ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนะคะ
ก่อนหน้านี้เมื่อเวลาประมาณสิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
จอร์ดพร้อมแฟนสาวและพี่ชาย
ได้เดินทางมาที่วัดสุนทาราม
เพื่อกราบขอขมาศพของคุณตาจรูนค่ะ
โดยในจอร์ดนะคะมาในชุดขาว
โกนหัวมาจากวัดแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครนะคะ
โดยตั้งใจจะมาบวชให้คุณตาที่วัดแห่งนี้ค่ะ

ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสุนทารามบอกว่า

ทางในจอร์ดและญาติก็ได้พากันออกจากวัด

พี่ชายของนายจอร์ดเองก็กล่าวว่าตอนนี้จอร์ดรู้สึกเสียใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ซึ่งตัวเองและแม่ก็ไม่พอใจกับการกระทำของน้องชายค่ะ
แต่ก็อยากให้สังคมนั้นเข้าใจแล้วก็ให้อภัย
เพราะว่าจอร์ดนั้นเป็นคนอารมณ์ร้อนตั้งแต่เด็ก
ก็รู้สึกผิดนะครับน้องผมก็ทำทำตัวไม่ดีผมก็รู้ว่าไม่ดีนะครับ
ทางครอบครัวผมไม่อภัยน้องผมแม่ผมไล่น้องผมออกจากบ้านตั้งแต่วันแรกเลยนะ
รู้สึกแย่มากแม่ผมไม่ให้อภัยเลย
แม่ผมโกรธมากโกรธมากเลยว่าทำไมต้องแบบถึงขนาดนี้อะไรอย่างนี้
คือก็ขอโทษสังคมอะครับว่าขอให้น้องผมขอโอกาสน้องผม
ส่วนของการช่วยเหลือค่าทำศพอย่างนี้เราเรามีการได้คุยกันไหมคะ ก็กำลัง
กำลังจะคุยอยู่ครับเบื้องต้นได้โอนมาเมื่อวาน
เมื่อเบื้องต้นให้โอนมาเมื่อวานหนึ่งหมื่นบาท

จอร์ดได้บอกอะไรไหมคะแบบ บอกอะไรเป็นพิเศษไหมคะ?
ตอนนี้เขาไม่ได้คุยอะไรเลยเขาก็อยู่กับเขาคนเดียว
ลูกสาวเขาผมก็มาเลี้ยงเองอะไรอย่างเงี้ยเขาเก็บตัวอยู่คนเดียวเขาเครียดเขาเครียดมาก
เมื่อผู้สื่อข่าวสอบถามถึงเรื่องเงินช่วยเหลือครอบครัวของคุณตา
เพราะเห็นว่ามีเงินสดไปประกันตัวถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท
แต่ตอนคุณตาบาดเจ็บนั้นทางครอบครัวในจอร์จจะชำระค่าเสียหายเป็นเงินจำนวน สามพัน บาท
และขอผ่อนชำระเป็นเวลา ยี่สิบเจ็ด เดือนในเรื่องนี้
พี่ชายของจอร์ดก็ได้ชี้แจงว่าเงินจำนวนนั้นเป็นเงินที่ตัวเองไปยืมมาช่วยน้อง

ส่วนเงินช่วยเหลืองานศพนั้นเมื่อวานที่ผ่านมาทางครอบครัวก็ได้โอนให้กับลูกสาวของคุณตาจรูนแล้วจำนวนหนึ่งหมื่นบาท
และก่อนหน้านี้อีก สามพัน บาทนะคะ
ซึ่งตนเองและครอบครัวนั้นก็ไม่ได้มีฐานะอะไรแต่ก็จะเต็มใจช่วยเหลือทุกอย่างค่ะ
หลังไหว้ขอขมาศพในจอร์จและพี่ชายได้เข้ามาพูดคุยเจรจาเรื่องของเงินชดเชยค่ะ
โดยนางวันนิดาลูกสาวของคุณตาจรูนเองต้องการให้สื่อมวลชนนั้นร่วมรับฟังเพื่อเป็นสักขีพยาน
แต่ฝั่งผู้ต้องหาไม่เห็นด้วยสุดท้ายยังไม่ได้ข้อสรุปและข้อตกลงที่ชัดเจน
จอร์จได้รีบเดินทางขึ้นรถและขับออกจากวัดทันทีโดยปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์ใดๆกับสื่อมวลชนค่ะ
ทางด้านนายประพฤติมณีพันธ์ลูกชายของคุณตาจรูนเองก็ยืนยันว่าไม่พอใจการมากราบขอขมาศพของคุณพ่อในวันนี้
เนื่องจากในจอร์ดนั้นแสดงถึงความไม่จริงใจและไม่รู้สึกสำนึกผิดตามที่พูดนะคะทั้งเรื่องของการจ่ายเงินชดเชยและการบวชให้กับคุณพ่อ
ซึ่งตอนแรกนะคะบอกไว้ว่าจะบวชให้เป็นเวลาสี่วัน

และไม่ต้องการเงินชดเชยที่ติดค้างอีก

กับแม่นะกับน้องไม่ค่อยได้เจรจากับพี่
พี่ก็บอกไปแล้วว่าสรุปมาเลยว่ายังไงใช่ไหมถ้า
เพราะว่ามันไม่ต้องมาแบบว่ามันยืดเยื้อมันจะดึงให้ไปถึงวันเผา
มันผ่าแล้วมันก็จบแค่นั้นแหละพี่ดูทรงมันก็รู้ใช่ไหม
แบบล็อกแรกเดี๋ยวมานะเดี๋ยวมานะเดี๋ยวมานะ
วันเผามันก็มามาเสร็จมันก็ศึกมันก็กลับใช่ไหมมันเป็นแบบเนี้ย
กะว่าเผาเสร็จก็จะได้จบนะพ่อเขาจะได้สบาย
เหนื่อยกับมันอะไม่ค่อยอยากให้มันมาหรอกเบื่อมันพูดล็อกแรกล็อกแรกล็อกแรก
ได้เจ้าว่าเขาลงบวชแป๊บเดียวไม่ถึงชั่วโมงหรอก
เขาเปิดปฏิโมกแล้วเขาก็บวชเลยเพราะมันโกนหัวมาแล้ว
แล้วว่าบวชแค่สี่วันมันก็ศึกใช่ไหมเขาไม่มีปัญหา
สำหรับงานศพของคุณตาจรูนนะคะทางครอบครัวมีกำหนดสวดพระอภิษฐรรมศพจำนวนสี่วัน
ก่อนจะเข้าสู่พิธีชาปนกิจในวันพุธหน้าในส่วนของการช่วยเหลือตลอดทั้งวัน
ก็มีชาวบ้านและประชาชนที่ติดตามข่าวสารของคุณตาจรูนได้เดินทางมาที่วัด
เพื่อช่วยเหลือครอบครัวทั้งเรื่องของการส่งพวงหลีดมาร่วมไว้อาลัย
ทั้งจากแหม่มโพดำจากหน่วยงานภาครัฐรวมถึงเงินปัจจัยและข้าวสารอาหารแห้งค่ะ
ซึ่งทางครอบครัวมณีพันธ์ก็ฝากขอบคุณทุกความช่วยเหลือมาณที่นี้ค่ะ
จนถึงขนาดนี้นะคะทางครอบครัวมณีพันธ์ยังคงไม่ได้รับการติดต่อมาจากนายจอร์จ
คู่กรณีผู้ต้องหาค่ะในเรื่องของการที่จะเข้ามาจ่ายเงินชดเชยที่เหลือ
รวมทั้งเรื่องของการบวชอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณตาเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
และทั้งหมดนี้คือบรรยากาศที่เกิดขึ้น
นันทพรธวระทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากวัดสุนทารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ